ต่อกันที่หมอฤทธิเรืองฤทธิ์บ้างนะคะคุณหมอคนเก่งของเราหน้าตาดีด้วย
ตอนนี้ก็หุ่นดีมากด้วย เก่งมากด้วย
แต่แฟนคลับค่ะทำเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหดูคุณอลังการงานสร้างเหนียวแน่นมากเลยนะคะ
สำหรับแฟนคลับของหมอฤทธิ์เองนะคะ
แล้วก็เป็นการฉลองที่ได้เกรดสี่ทั้งหมดด้วยนะคะ

คุณผู้ชมค่ะเป็นเงินสดกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท

ฟังอีกครั้งนะคะเป็นเงินสดกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาทเป็นของขวัญนะคะ
ทำเอาหมอฤทธิ์เนี่ยอึ้งไปเลย นะคะอะเดี๋ยว ไปฟังเสียงจ้า โอ้โ ห
แฟนคลับคือต้องบอกว่าแต่ละปีก็คือไม่ทำให้ผิดหวัง
ก็คือเขาก็จะมีเซอร์ไพรส์แฮปปี้ดีครับมีความสุข
ก็ขอบคุณมากที่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ของขวัญแฟนคลับจะเตรียมอะไรให้ใหญ่ตุ้มหรือเปล่า
เพราะว่าได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ ด้วย
เมื่อกี้ไงมาแล้ว ก็ครับก็อันนี้ก็เหนือความคาดหมาย ขึ้นไปอีก

เป็น เงินสดเท่าที่สอบถามมาคือหนึ่งจุดสอง ครับ หนึ่งจุดสอง
ล้าน ครับพี่ไม่ต้องอึ้งเพราะฤทธิ์ก็อึ้ง
ดูแบบเขินพูดกันเบา หนึ่งจุดสอง ล้าน พี่แจ็คไม่ต้องอึ้งนะคะ
ฤทธิอึ้งกว่าเออนะคะคุณคุณผู้ชมค่ะส่วนเรื่องหัวใจของเพื่อนรักกันนภัทรนะคะ
ที่เปิดตัวคบกับนักแสดงสาวมารีเบอร์เนอร์เปิดตัวแรงแรงนะคะ
หวานเอาสิหมอฤทธิ์ยอมรับค่ะว่ายังเซอร์ไพรส์เพราะเพิ่งรู้เหมือนกัน
แต่ก็ดีใจกับทั้งคู่ด้วยก็อวยพรนะจ๊ะ

เขาก็จีบเป็นธรรมดานี่แหละก็ไม่ต้องอยากรู้ว่าเขาเข้าท่าไหนหรอกเออนะคะคุณผู้ชม
ไม่เขาจีบกันอีท่าไหน

อาจจะปิ้งปั้งกันในกองแต่ว่าไม่ใช่รักโปรโมทนะ
คู่นี้รักจริงนะจ๊ะหวานเวอร์นะจ๊ะ